เมื่อวานนี้นะคะเธอก็เดินทางไปทำบุญนะคะ
ถวายเทียนพรรษาแล้วก็เดินทางไปไหว้ราชินีลูกทุ่ง
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยค่ะที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
ลูกทุ่งสาวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเดินทางมาไหว้แม่พึ่งนี่นะ
แล้วก็ใส่ชุดสีม่วงนะชุดนี้เป็นเพราะว่าช่างที่ตัดชุดนี้ให้เธอ
ขอมาจากราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับไว้ว่าขอให้สาวนุษย์วิลาวันเข้ามานะคะ
มีงานเข้ามาเยอะปังหากว่าสมดั่งตั้งใจให้น้องนุษย์นี่นะ
ใส่ชุดสีม่วงสวยชุดนี้มาร้องเพลงถวายเสียงต่อหน้าหุ่นแม่พึ่งหน่อย
ซึ่งไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมว่าสิ่งที่ช่างตัดชุดเนี่ยเขาบนบานสารเก่าขอเอาไว้
มันสำเร็จสมหวังดั่งใจเร็วมากค่ะวันนี้
น้องนุษย์วิลาวันคนสวยก็เลยต้องถือโอกาสดีมาร้องเพลง
คนดังลืมหลังควายต่อหน้าหุ่นที่หนึ่งแล้วก็ร้องเพลงสาวนาสั่งแฟนต่อหน้าหุ่นที่สามด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเพราะของน้องนุษย์กันหน่อยจ้ะ
พี่นะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะ พี่นะ
อย่ามัวไปเหอะ
แสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย
เขานั้นคงแหงนายเบื่อนั่งหลังควาย เบื่อเคี้ยวเกี่ยวยา
นี่เสียงสดไม่ต้องพึ่งเอฟเฟคไม่ต้องพึ่งดนตรีเสียงดีจริงนะคุณผู้ชมนะ
แล้วต้องบอกเลยว่าน้องนุษย์วิลาวันนี่นะเป็นอีกคนบันเทิงที่ดวงดี
เมื่อวานเนี่ยก็เลยไม่พลาดขอเอาใจนักเสี่ยงโชคหน่อยดีกว่างวดที่แล้วผ่านไปไม่เป็นไร
งวดหน้ามีใหม่ใช่ไหมไปค่ะไปจับลูกปิงปองให้โชคจากคุณราชินีลูกทุ่ง
หุ่นที่หนึ่งแล้วก็หุ่นที่สามอีกด้วยจะได้เลขอะไรบ้างไปชมพร้อมกันค่ะ

รักแม่ ห้า ช่วงนี้แบบ แม่แม่นี่ เลขอย่างนี้มาตลอดเลยอะแม่ ห้าเออ ห้ามา

จับมาสองรอบสี่เลขคุณผู้ชมรอบแรกได้ห้าได้สามรอบที่สองได้ห้ากับห้านะคะ
หรือว่างวดนี้มันจะ ไม่ใช่เสียงหัวเราะนะ เออ
หัวเราะหลังจากว่าช่วงบ่ายผ่านไป